เรามาพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการขับขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้า

คุณผู้ชมถึงแม้ว่าเขาจะมีมาตรการมานะ
ว่าใครที่แจ้งไปแจ้งข้อมูลไปเนี่ย
เวลาที่คนทำผิดเขาจ่ายค่าปรับเราจะได้ส่วนแบ่งครึ่งหนึ่งก็ตาม
เผื่อบอกคุณผู้ชมก่อนไงว่าใครที่เห็นจะได้แบบถ่ายทันแล้วก็ไปแจ้งเนี่ยนะคะ
ส่งข้อมูลไปเลยทะเบียนโรงทะเบียนรถอะไรเบอร์ติดต่อกลับให้เรียบร้อย
ทีนี้คุณผู้ชมเรื่องนี้มันยังกลายมาเป็นปัญหาแบบต่อเนื่องค่ะ
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะต้องใช้ยาแรงขนาดไหน
ถึงจะแก้เรื่องพวกนี้ได้หมดสักที
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เราไปวิเคราะห์พร้อมๆกัน
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังเป็นปัญหาจริงๆ
คือบ้านเราเนี่ย เวลาจี้ชัยเรื่องอะไรไปทีนึง

พอหลังจากนั้นทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิม
มันเป็นเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย
ที่ไม่ต่อเนื่องไม่คงเส้นคงวา
แล้วพอเป็นอย่างนี้คนที่ฝ่าฝืนกฎหมายก็ไม่กลัว
พอเขากวดขันขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็ระวังตัวทีนึง
พอเขาไม่กวดขันฉันก็ทำผิดเหมือนเดิม
เรื่องรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบนทางเท้าเนี่ย
พอมีเรื่องขึ้นมาทีนึงโอ้ยตำรวจก็ไปเที่ยวดัก
เทศกิจก็ไปดักแล้วก็จับปรับกันตรงนั้น
แต่ว่าพอสักพักหนึ่งทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิม

ตอนนี้ไปเชียงใหม่มาวันก่อนเอาด้วย
ขี่ฟุตบาทบนฟุตบาทย้อนสอน
ภูเก็ตคนภูเก็ตก็ฟ้องมาก็มี

แล้วพอเวลามีเรื่องมีราวไปทำร้ายไปโดนชนกันทีนึงก็เป็นเรื่องเป็นราว
มีบุคคลคณะหนึ่งเขาไปทำคลิป

แต่ฉายภาพให้เห็นว่านี่
เขาใช้วิธีการรณรงค์แบบอ้อม
เอาผมให้ดูคลิปนี้ผมให้ดูคลิปนี้
เอาท่านท่านดูคลิปคลิปนี้ไปด้วยนะครับ
เขาเขาไปดักถ่าย

คนนี้เขาใส่ใส่เสื้อขาวนะฮะ

เห็นไหมฮะว่า ยังมีคนขี่บนฟุตบาทเนี่ยเยอะ
ส่งข้าวส่งของ เพราะว่าลงไปข้างล่างรถติด
แล้วขี่บนฟุตบาทเนี่ย ย้อนสอนได้

มอไซค์กำลังเข้ากับดักของเทศก
อ้าว
ตอนนี้มาอีกคันนะครับ อ่านะครับ จบโค้ก

กำลังเข้ากับดักของ เทศกิจนะครับสาม เฮ้ยมี คนบอกมีคนบอก
สองหนึ่งจ้าเอ๋ นี่
เราจะทำการไว้อะไรให้กับพื้นประเทศไทย เป็นเวลาสิบวินาทีนะครับ เนื่องจากได้โดนมอเตอร์ไซค์จำนวนมากเหยียบ
เมื่อกี้คนที่ขับผ่านเราไปอะเขาโดนเทศกิจจับไปเรียบร้อยแล้วฮะ
พอดีมีเทศกิจมาตั้งด่านตอนนั้นพอดี
อ้าวเรียบร้อยดูดิ
ต้องหลบหลบหลบ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์กำลังเข้ากับดักของเทศกิจนะครับ
จ้าเอ๋ ตอนนี้มาอีกคันนะครับ ส่งโค้ก

ครับกำลังเข้ากับดักของเทศกิจครับ

ผีหลอก
เอา
ให้ดูให้ดูว่านี่เป็นวิธีการหนึ่ง

เผยแพร่ออก ไปก็ ก็ได้ผล ในระดับหนึ่งใช่ ได้ดูออนไลน์จำนวนมาก

มันสะท้อนว่าประเทศนี้ไม่มีระเบียบวินัย
วินัยจราจรสะท้อนวินัยชาติ
ฝรั่งมังค่ามาเห็นประเทศไหนที่ปล่อยให้
รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปวิ่งบนทางเท้าเขารู้
ประเทศนี้ไม่มีระเบียบวินัย
ประเทศนี้กฎหมายหย่อนยาน
เขาเชื่อว่ากฎหมายมีทุกประเทศมีหมด
แล้วเขาเชื่อว่าที่เป็นอย่างนี้ได้เพราะว่า
เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่เอาจริงเอาจัง
ไม่ว่าจะเป็นเทศกิจในเขตกรุงเทพ
ตำรวจจราจรไม่เอาจริงเอาจัง
ไม่ทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา แล้ว
เป็นภาพสะท้อนว่าเออแล้วคนในประเทศนี้เนี่ย ทนอยู่ได้ยังไง ทำไมคนในประเทศนี้ทนได้ ในบางประเทศเนี่ย ถ้ารถมอเตอร์ไซค์ฝ่าฝืนมาบนทางเท้าอย่างนี้
คนก็ไม่ยอมหรอกครับ คนเขาจะมีวิธีการต่างนานา
ที่จะบอกว่าไม่ยอมเพราะบนทางเท้าเป็นสิทธิของคน
ก็ชื่อก็บอกว่าเป็นทางเท้า
เวลานี้ไปดูสิฮะ แถวแถวสุขุมวิทย์อะ
ฝรั่งมังค่าชอบเดินแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ยังปลูดปลาดไปปลูดปลาดมาสวนทางมั่ง

เขาไม่พอใจแสดงท่าทีโหเขามั่ง
เขาเดินบนทางเท้าของเขาดี
แล้วตัวเองขึ้นมาขี่บนทางเท้า
และยังไปยังไปแสดงท่าทีอารมณ์เสียเขาอีก
บีบไล่เขาอีกมันไหวเหรอครับ
มีคนเสนอมีคนเสนอมาทางผม
วันก่อนที่ผมคุยกับคุณหมอแท้จริง
บอกว่าคนเมาแล้วขับเนี่ย
ถ้าไปขับรถชนคนตายให้ถือว่าเจตนา
ก็รู้นี่ ว่าถ้าจะขับรถแล้วกินเหล้า
แอลกอฮอล์ สภาพของการขับรถก็จะเปลี่ยนไป

แล้วเวลาไปชนคนตายทำยังไงก็เท่ากับเจตนา

ขี่มอไซค์บนทางเท้ารู้ไหมว่า
จะมีโอกาสไปชนคน เสี่ยงรู้สิ
เพราะมันทางเท้านี่แต่ยอมเสี่ยง
ทำไมเสี่ยงก็เพราะว่าเอาความสะดวกสบาย
ถ้าอย่างนั้นออกกฎหมายไหม
ขับรถชนคนบนทางเท้าให้ถือว่าเจตนาทำร้ายร่างกาย
ขับรถชนคนบนทางเท้าคนถูกชนตายให้ถือว่าเจตนาฆ่าเหมือนกับเมาแล้วขับ

ถ้าอย่างนี้ผมคิดว่าเจอเข้าลายสองลายเข็ด
ถ้าไม่มีมาตรการนี้ก็เป็นอยู่แบบนี้

นึกถึงว่าลูกเล็กเด็กแดง
ออกจากโรงเรียนมา ก็เดินบนทางเท้า

คราวก่อนที่ไปชนโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนบดินเดชาน่ะ

มีหลายสถานที่ฟ้องผมมาบอกว่า
เคยไปตั้งด่านกวดขัน
ตำรวจมาอยู่กวดขัน

พวกมอเตอร์ไซค์เนี่ย ว่าเฮ้ย
ตอนนี้บนเส้นนี้เส้นนี้มีเทศกิจมีตำรวจ

แต่พอภาวะปกติกลับมาใหม่
อันนี้ครับมันทำให้คน
หงุดหงิด เดือดร้อน
บนทางเท้ายังหาความปลอดภัยไม่ได้

ทางเท้าปล่อยให้เป็นที่ขายของ

คนที่เคยลงไปเดินอยู่บนถนน

เอาเดินได้แล้วแล้วมาเจอ
มอเตอร์ไซค์เห็นแก่ตัวพวกนี้เข้าไปอีก

แต่ผมเห็นว่าเรื่องนี้ถึงเวลาแล้ว
ที่คนกรุงเทพจะบอกกับคนเหล่านั้นว่า

แล้วที่บอกว่าให้ถ่ายรูปส่งไป
แล้วถ้าใครถูกปรับถูกลงโทษให้แบ่งเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ย

เขาแจ้งไปให้ตำรวจจับให้เทศกิจจับ

ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาทีนึงเพราะว่า
อากาศร้อนคนหงุดหงิด

ยิ่งมาติดตอนอากาศร้อนก็คลุ้มคลั่ง

อยู่อยู่ขึ้นมามอเตอร์ไซค์มาบีบแตร่ไล่

ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้

จะได้เห็นมาตรการอะไรที่มันชัดเจนจาก

เอาเสียทีเถอะครับอย่าปล่อยให้มันปัญหาคาราคาซังอย่างนี้เลย

เห็นอาจารย์บอกว่าเวลามาเป็นข่าวขึ้นมาทีนึง

พอมันเงียบไปนี่สงสัยอาจารย์ต้องกระตุ้นบ่อยมั้งคะเนี่ย

แต่เขาไม่เอาเขาไม่มาขี่บนฟุตบาทนะ
เขาไม่มีผมไปมาคราวที่แล้วเอ๊ะมอเตอร์ไซค์เยอะมอเตอร์ไซค์เยอะมาก
แต่บนฟุตบาทเขาห้ามเด็ดขาดเขาไม่ไม่มี

พูดยากเหมือนกันนะคะ เออขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะ สายหยวน
ขีดเส้นใต้เรื่องนี้คุณผู้ชมก็บอกว่าโอ๊ยรอฟังอยู่เลย
เรื่องนี้โดนใจเพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้
เอาจริงนะคนกรุงจะเจอบ่อย

ก็เลยมาเปิดเลนพิเศษวิ่งเองบนทางเท้าแบบนี้
บางทีงงนะคะได้ยินเสียงแตรดังข้างหลัง
ไม่มั่นใจด้วยนะว่าเอ๊ะตกลงเราผิดหรือเปล่า
แล้วก็นิดคิดได้อีกทีว่าแต่เดินอยู่บนทางเท้านะ

ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะลองพิจารณากันหน่อยก็แล้วกันเนาะ
อย่าให้ต่างชาติเขาต้องมาติดแฮชแท็กอะไรมากไปกว่านี้เลย
แค่นี้ก็เยอะมากมายอยู่แล้วนะคะ